คือต้องแสดงความยินดีกับเด็กไทยคนล่าสุดที่กำลังจะได้เดบิวต์เป็นศิลปินเกาหลี
และอย่างที่บอกไปว่านุ่มคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน

น้องยอดยงศิลป์หรือว่าไอ้วันเฉลิม

คุณผู้ชมจากละครทองเนื้อก้าวเนี่ย

น้อง หล่อมากโครงหน้าเขาแบบว่าฟ้าประทานมาตั้งแต่เด็กเลย ได้เลย
นี่แหละค่ะถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้นี่ภาพครอบครัวนะ
แม่ลำยองพ่อสันไอ้ยอดนะฮะไอ้น้องยอดน้องวันเฉลิม
นี่แหละค่ะลูกชายสุดหล่อของแม่ลำยอง
ลำยองขี้เมาเนี่ยละครสุดปังเลย
ติดอยู่ในใจคุณผู้ชมทั่วประเทศ
ยอดคนนี้แหละค่ะว่าที่ศิลปินเกาหลีจากประเทศไทยคนล่าสุด
ซึ่งวันนี้ชื่อของหนุ่มยอดติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งตั้งแต่เช้า
แล้วก็ข่าวดีอย่างที่บอกไปว่าน้องเตรียมจะเดบิวต์ในนามวงเทรนนี่เอที่ประเทศเกาหลี
น้องเป็นสมาชิกคนที่เจ็ดของวงค่ะเพิ่งได้รับการเปิดตัว
และความปังคือค่ายที่น้องยอดได้ร่วมงานนะคะ

วงไอดอลเกาหลีชื่อดังระดับโลก
คุณผู้ชมใครที่เป็นเอฟซีน้องยอดบอกเลยว่าหายคิดถึงแน่นอน
ด้วยผลของความตั้งใจในการฝึกอย่างหนัก

แต่ว่าตอนนี้หล่อขึ้นมากเลยนะฮะ
นอกจากนี้ค่ะเหล่า เอฟ ซี กรี๊ดหนักมาก

เฮให้ลูกชายวันเฉลิมขอให้ดังก่อนใครเลย

ส่วนทางด้านพี่ป๋อก็เฮหนักมากเหมือนกันนะครับ
บอกว่าสุดยอดให้ลูกชาย

แฮชแท็กบอกว่าเอาพ่อไปด้วยได้ไหม

จากครอบครัวละครทองเนื้อก้าวมาเต็มจริงคุณผู้ชม
แล้วดูสิสีหน้าค่าตานุ่มคนอื่นในวง

และสีสันสุดปังกับกระแสนี้ของน้องยอดคุณผู้ชม

หรือว่าเป็นแฟนคลับแล้วเราก็ต้องตั้งชื่อด้วย

น้องยอดกำลังขึ้นเวทีคอนเสิร์ตมีป้ายไฟแล้วก็เขียนว่าด้อมลำยอง
คิดไว้แล้วคอสตูมที่จะใส่ไปดูคอนเสิร์ตน้องในอนาคตนี่
เลือกเอาเลยชุดแบบอีลำยองจะใส่ชุดไหนก็เลือกเอา
ผ้าถุงสีสันแบบนี้นะแล้วถกด้วยเวลาขึ้นนั่งเชียร์
ไม่เท่านั้นนะคะถ้ากรี๊ดจนคอแห้งเอฟซีบอกขอดับกระหายด้วยล่ะ
อะไรจ๊ะ ยาดองสคริปต์
อันนี้เขาแซวเล่นขำนะคุณผู้ชมนะ
ก็เรียกว่าเป็นอีกความตื่นเต้นดีใจที่เราจะได้เห็นเด็กไทยไปไกลในระดับอินเตอร์นะคุณผู้ชมบันเทิงไทย
ขอแสดงความยินดีกับน้องยอดในการประสบความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ตั้งหน้าตั้งตารอชมแน่นอน สองพันยี่สิบสอง มาแน่เทรนนี่เอจ้า

แล้วต้องบอกว่าคอสตูมของแม่ลำยองน่าสนใจเหมือนกัน
แสนี้ผ้าถุงในไทยอาจจะขายดีจนขาดตลาด

อีกหนึ่งความภาคภูมิใจแหมไม่น่าเชื่อนะจากเด็กน้อยในวันนั้นสู่โอป้าในวันนี้